ทีนี้ก็ต้องใช้คำพูดเดียวกันกับคุณภาคภูมิค่ะ
ทุกวงการมีทั้งคนดีคนไม่ดีนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องของวงการตำรวจนะคะ
ตำรวจไปจับตำรวจค้ายาเสพติด
แล้วก็ค้ายาเสพติดโอ้โหของกลางเพียบเป็นลักษณะของรายใหญ่เลยแหละ
เป็นถึงรองสารวัตรจะเกษียณอยู่แล้วอะ
อ้างว่ามีปัญหาทางการเงินจะเกษียณก็เลยค้ายาเสพติด
จะได้มีเงินไว้ใช้ยามเกษียณ โอ้โห
ทีนี้แทนที่จะเกษียณอยู่บ้านสบายไปนอนคุกอะค่ะ

รองสารวัตรสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม
ไปจับที่บ้านในชุมชนบ้านน้อยหนองเข็มอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ
ของกลางเนี่ยนะคะคุณผู้ชมยาบ้าหกพันเมตร
กัญชาอัดแท่งเกือบสิบกิโลกรัมอะค่ะมีปืนมีกระสุนปืนอีกจำนวนมากเลยนะคะ
ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนได้ร่วมกับทหารชุดปราบปรามยาเสพติด
ตำรวจและฝ่ายปกครองนะคะสืบทราบว่าร้อยตำรวจเอกชัยนรงค์เนี่ย
ลอบค้ายาเสพติดแล้วก็เอายาเสพติดไปพักไว้ที่บ้าน
ก็เลยนำกำลังเข้าจับตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
คือก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่กอรมนบอกว่าเฝ้าติดตามดูพฤติกรรมค่ะ
ดูพฤติกรรมอยู่สักพักหนึ่งจนหลักฐานมันแน่แล้วมันชัดแล้ว
ว่าไปเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดจริงเขาก็เลยวางแผนล่อซื้อ
ติดต่อขอล่อซื้อยาบ้า หกพัน เมตรไม่ใช่น้อยนะ
ราคาหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท ตัวร้อยตำรวจเอกชัยนรงค์เนี่ยนะ
ก็เลยนัดนัดส่งมอบยาบ้าแต่ให้ไปก่อนสองพันเมตร
แล้วก็จ่ายเงินกันไปห้าพันบาททีเนี้ยตัวผู้ต้องหาตัวร้อยตำรวจเอกชัยนรงค์เนี่ยนะ
เขาบอกว่าก็ไปติดต่อกับขบวนการค้ายาบ้าชาวลาวรู้จักกัน
ติดต่อซื้อยาบ้ามาแล้วยาบ้าที่ได้มาเนี่ยมาพักไว้ก่อนที่บ้านแล้วก็ขายต่อ
สาเหตุที่มาค้ายาเสพติดเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการเงิน
เกษียณแล้วก็เลยอยากจะหารายได้เพิ่ม
จะเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัวดูสิ
ตำรวจภูทรภาคสี่มีคำสั่งให้ร้อยตำรวจเอกชัยนรงค์ออกจากราชการไว้ก่อนค่ะ
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะคะ
แล้วก็ต้องขยายผลด้วยนะคะจับกลุ่มผู้ร่วมกระบวนการค้ายาเสพติด
มาดำเนินคดีกันต่อทีนี้ค่ะทางเจ้าที่ก็เลยบอก

ว่าจะเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่อะไรที่มีพฤติกรรมไม่ดีแบบนี้แจ้งได้นะ
คือเป็นตำรวจมาทั้งชีวิตจนจะเกษียณเนี่ยผมเชื่อว่าเงินบำเน็ตบำนานไม่น้อยหรอก

คือเกษียณไปก็ไม่ได้ลำบากหรอกแต่อันนี้หวังจะรวยทางรัฐไง นะคะ
ต่อให้เกษียณแล้วไม่ถูกจับนะผมเชื่อว่าก็ยังค้ายาอยู่
ก็ไม่ใช่ว่าจะเลิกหรอกนะ